คุณผู้ชมค่ะไปเสริมสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อยนะคะ
บางทีเนี่ยสวหรือว่าผู้สูงวัยที่เขาเกษียณแล้ว
หรืออยู่บ้านเฉยเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกัน
อย่าเรียกว่าสูงวัยสวเนี่ยให้เรียกว่าสวยว้าว
สวยว้าวโอ้สวยว้าวสวยไวเนี่ยสวเนี่ยเขามารวมตัวกัน
ที่ตำบลคลองขุดนะคะจังหวัดสตูน
เดี๋ยวไปดูกันว่าสวกลุ่มนี้เขารวมตัวกันทำอะไรกันค่ะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดตรอมใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน เชิญสำราญหรือว่าเมอ

เขาไม่ได้ร้องแบบนี้ เขาไม่ได้ร้องแบบนี้
แต่ว่ากลุ่มนี้ที่เราเห็นอยู่นี้คือกลุ่มสวยวัยสวนะคะ
สวยสมวัยนะ จ๊ะ สวย สมวัยจริงๆกลุ่มนี้เขาออกมารวมตัวกันทำดอกไม้ประดิษฐ์แบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
โดยศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและก็ส่งเสริมอาชีพเทศบาลตำบลคลองขุด
เขาจัดกิจกรรมโครงการผู้สูงอายุจิตแจ่มใสร่างกายแข็งแรง
เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุเหล่านี้ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
สร้างสังคมกลุ่มเดียวกันลดความเครียดแล้วก็สร้างรายได้ได้อีกด้วยนะ
ดอกไม้ที่ผู้สูงอายุเขาใช้เนี่ยได้มาจากวัสดุเหลือใช้นะคะคุณผู้ชม
อย่างเช่นพวกพลาสติกเหลือใช้หรือว่าจะเป็นพวกถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
หรืออะไรต่างแบบนี้ค่ะนำมาประดิษฐ์ประดอยเป็นดอกไม้จับช่อสวยเอาไว้ตกแต่ง
จัดเป็นช่อดอกไม้ใส่ใจกันทำเป็นพวงหลีดหรือว่าตกแต่งตามงานต่าง
ได้แบบสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุได้ดีมากเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม
และนอกจากการทำดอกไม้แบบนี้มันจะเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วนะคะ
มันยังช่วยลดปริมาณขยะซึ่งเขานำขยะเหลือใช้มาสร้างเป็นมูลค่าได้ดีมากจริง
ที่สำคัญนะมีเงินเก็บเอาไว้ไปเที่ยวไปทำบุญอีกด้วย โอ้ดีดี
ไหนเห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็อยากจะนำไปปรับใช้ก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าสวเนี่ยนะคะเวลาเขาอยู่รวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้
เขารู้สึกว่ามีเพื่อนคุยมีความสุขสนุกสนานไม่เหงาไม่
เซา ถูกต้องที่สุดเลยนะครับ